วันนี้วันสงกรานอวยพรขอพรกันมาได้
ผ่านไลน์หน้าจอของไทยรัฐทีวีนะครับ
พูดถึงเรื่องของคนที่ติดเชื้อโควิด
แล้วก็ได้รับการรักษาจนหายดี
ตอนนี้ได้รับการปล่อยออกจากโรงพยาบาล

ซึ่งเป็นดีเจแล้วก็พิธีกรรายการมวย
ก็ทำพิธีกรคู่กับคุณแมททิวดีน
ในวันที่หกมีนาคม
แล้วก็ติดเชื้อโควิดพร้อมกับคุณแมททิวดีนเลย
เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมเดือนที่แล้ว
กลับไปกักตัวต่อที่บ้านอีกสิบสี่วัน
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยโควิด
ที่ผลการตรวจเชื้อเป็นลบแล้วนะ
ยืนยันว่าไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้

แล้วก็เข้ารับการรักษาจากโรคโควิด
มีนาคมที่ผ่านมาได้ถูกปล่อยตัว
และอธิบายความหมายของประโยคนี้บอกว่า
เป็นประโยคที่ใช้สร้างพลังบวกให้กับตัวเขาเอง
มาตลอด ยี่สิบแปด วันนะครับ
โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด วันของการรักษาตัว
ได้รับรู้ทุกอารมณ์จากความกลัว
ความทุกข์ความเศร้าความเหงา
แล้วก็ความสุขสมหวังในตอนท้าย
ตอนนี้ปลอดภัยหายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
และได้กลับบ้านไปกักตัวอยู่ที่บ้านต่อ
ตามคำแนะนำของคุณหมอเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เขาบอกว่าสิ่งต่างที่ผ่านมา
ทำให้เขารู้จักทุกอารมณ์เลยนะคุณนะ

เพราะว่าเราที่จะเราสามารถที่จะผ่านพ้นกับโรคภัยนี้ไปได้นะครับ
เขาบอกว่าสู้กับโรคด้วยสติ
ทำตามคำแนะนำเราจะผ่านเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกัน
แล้วเขาก็เปิดเผยความตั้งใจของเขานะ
ว่าหลังจากนี้เขาจะกลับมาบริจาคเลือด

อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
แต่เป็นการบวชในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วย
และขอให้ทุกคนสู้กับโรคนี้นะครับ
ขอให้เวลาที่ยากลำบากนี้ผ่านพ้นไปนะครับ
บอกว่าเป็นพี่ชายที่เคารพรักนะครับ
หลังผลตรวจเชื้อของพี่ป๋องเป็นลบ
และทำให้พี่ป๋องสามารถที่จะกลับบ้าน

ดีใจด้วยครับพี่ป๋อง ยี่สิบแปด วันพอดีได้กลับบ้านแล้ว
เข้าโรงพยาบาลมาไล่กันกับผมเลย
ได้กลับก่อนเราเหนื่อยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวตามกลับไปเร็วนี้แน่นอนนะครับ

คุณหมอบอกให้อยู่ด้วยกันไม่เหงาดี

แล้ว สี่ถึงหก สัปดาห์เป็นเรื่องปกติของโรคนี้

และเห็นถึงความคิดบวกของมิสเตอร์ป๋อง

แล้วก็ทุกคนนั้นมีกำลังใจมากขึ้น

เดียรู้สึกดีมากเวลาคุยกับพี่ป๋อง

เดี๋ยวกลับไปร่วมงานกันใหม่นะพี่
นี่เป็นการโพสต์ของคุณแมททิวนะฮะ
ที่โพสต์ให้กำลังใจพี่ป๋องต่อนะครับ

โดยในวันนี้นะครับ สิบสาม เมษายนเนี่ยนะฮะ
คุณแมททิวดีนแล้วก็คุณลิเดียเนี่ย
จะมีการตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้ง

ถ้าตรวจซ้ำแล้วผลของทั้งคู่ออกมาเป็นลบ
นั่นหมายถึงทั้งสองคนหายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็รอการตรวจผลแล้วกันนะคะ

โพสต์เป็นรูปน้องเดมี่ใส่เหมือนชุดไทยอะค่ะ
แล้วก็เขียนว่าเดี๋ยวสงกรานปีหน้าได้เล่นน้ำกันนะ

ส่วนไอจี ใช่ พ่อแม่นี้คงคิดถึงลูกอะเนาะ
ได้เข้าไปดูเนี่ยล่าสุดมีการโพสต์คลิปที่พี่ปูพงศิษย์นะคะ
ได้ร้องเพลงแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคุณแมททิวคุณลิเดีย

เราก็ต้องขอบคุณคุณแมททิวกับคุณลิเดียด้วยนะ
เวลาโพสต์อะไรมาก็เป็นพลังบวกด้วยทั้งสิ้นนะ